ของตำรวจนะคะเป็นตำรวจจราจรกับประชาชนนะคะ
ขั้นตอนตามปกติของคนที่เคยถูกล็อกล้อ
พอถูกล็อกล้ออย่างแรกก่อนเลยขั้นตอนแรกตกใจก่อน
พอตกใจเสร็จแล้วต้องรีบไปนะคะ
เอาใบแจ้งความขออภัยนะคะเอาใบสั่งที่ติดอยู่หน้ารถคุณอะ
ไปจ่ายเงินพอจ่ายเงินต้องกลับมาที่รอที่รถของตัวเอง
แต่คลิปที่จะให้คุณผู้ชมดูใบสั่งน่ะจ่ายแล้ว
ใบสั่งเอามาด้วยมีอีกอย่างอีกใบที่เอามาคือ

ใบเลื่อยเอามาด้วยเอามาทำอะไรอะไปดูพร้อมกันค่ะ
ผมอยากจะทราบว่าคุณคิดว่าการทำลายเครื่องบังคับล้อเนี่ยนะ

ผิดก็ผิดค่ะ แล้วก็ยอมจ่ายค่าปรับแล้วทำไมไม่
การทำลายเครื่องบังคับล้อเป็นคดีอาญานะครับ

เชือกสีเหลืองแล้วทำลายสีเหลืองฉันตัดแค่ลูกกุญแจ
เนี่ยฮะทำลายทรัพย์สินตรงไหน มันเป็นส่วนควบ
มันเป็นส่วนควบที่คบกันหมดนะครับ
นี่เป็นคลิปจากฝั่งของกล้องมือถือตำรวจนะคะ
ถ่ายให้เห็นผู้หญิงคนนี้กำลังใช้ใบเลื่อยที่เอามาจากไหนก็ไม่รู้
หั่นเข้าไปที่บริเวณกุญแจซึ่งกุญแจเนี่ยมันจะไปล็อกตัวล็อกล้ออีกทีหนึ่งนะคะ
ตำรวจเห็นแบบนี้เอามือถือขึ้นมาถ่ายไว้เลยนะ
และผู้หญิงคนนั้นก็ถ่ายกลับตำรวจด้วยเช่นกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณริมถนนเยาวราชท้องที่ของสนจักรวรรดิ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กธนิตนครบาลเขาได้แชร์โพสต์นี้จากเพจเครือข่ายเพื่อนตำรวจนะคะ
แต่ว่าตอนที่เขาแชร์ออกมาเขาไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะ
แชร์ออกมาเป็นคลิปแล้วก็เป็นภาพนิ่งของหญิงสาวคนนี้นะคะ
หลังคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปปรากฏว่ามีคนมาแสดงความคิดเห็นโดยเฉพาะการห่วงใยผู้หญิง
ในคลิปบอกว่านอกจากจะถูกค่าปรับจอดรถในที่ห้ามจอดแล้ว
เดี๋ยวจะถูกเพิ่มอีกนะข้อหาไม่ว่าจะเป็นทำลายทรัพย์สินทางราชการ
แถมด้วยคดีอาญาให้อีกหนึ่งด้วย
แต่หลายคนอดสงสัยไม่ได้นะว่าตอนที่ถ่ายเนี่ยตำรวจทำไมไม่ไปห้ามเขาล่ะ
รู้ว่าสิ่งที่เขาจะทำเนี่ยมันจะผิดกฎหมายทำไมยืนถ่ายอยู่แบบนี้
เรื่องนี้สนจักรวรรดิโพสต์ชี้แจงแล้วนะคะบอกว่าที่เจ้าหน้าที่ ไม่เข้าไปควบคุมตัว
ปล่อยให้เขาทำไปแบบนี้แล้วก็ยืนถ่ายเอาไว้เพราะคนที่ก่อเหตุเป็นผู้หญิง
และช่วงนั้นเขามีเลื่อยอยู่ในมือเลื่อยนี่ถือว่าเป็นของมีคมเป็นอาวุธได้
ถ้าผลีผลามเข้าไปจับกลุ่มอาจจะเกิดเหตุบานปลายได้แล้วถ้าเกิดเหตุบานปลายขึ้นมา
คนที่อยู่รอบข้างเขาถ่ายคลิปเอาไว้เดี๋ยวมันจะเสียภาพลักษณ์ของตำรวจไปอีกนะคะ
ตำรวจท่านที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยอะปล่อยไปทำไปเลยอยากจะหั่นอะไรก็หั่นเนี่ยนะคะ
แล้วค่อยมาดำเนินการก็คือออกหมายเรียกย้อนหลัง
หลังจากคลิปนี้แชร์ออกไปตำรวจก็ทำหน้าที่อย่างต่อเนื่องนะ
แล้วก็ได้ติดต่อประสานไปยังครอบครัวของผู้หญิงคนนี้
ได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะผู้หญิงคนนี้มีอาการป่วยทางจิตนะ
และหลังจากที่เกิดเหตุญาติติดต่อไม่ได้มาหลายวันแล้วค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนี่เป็นข้อมูลที่ได้จากครอบครัวของเธอนะ
แต่ตำรวจก็จะต้องติดตามตัวมาให้ได้
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
จากเรื่องของการล็อกล้อที่เคลียร์กันไปแล้ว
ไปจ่ายค่าปรับที่สอนอแล้วเรียบร้อย
อีกหนึ่งอย่างที่น่าจะโดนไปที่ทางชาวเน็ต
เขาแชร์ออกมาก็คือการทำลายเครื่องบังคับล้อ
ทำให้เป็นการทำลายทรัพย์สินทางราชการอีกหนึ่งกระทงด้วยค่ะ